ยังอยู่กันที่เรื่องของวัดวาอารามนะคะ
คุณผู้ชมพาไปดูโจรใจบาปกล้องวงจรปิดจับภาพได้ค่ะ
คุณพฤติกรรมก็คือเข้าไปในสาราการประเรียนแล้วมีพุ่มทอดผ้าป่าอยู่นะคะ
ไปขโมยเงินค่ะไปขโมยเงินพอจับได้

ตำรวจถามว่าขออนุญาตใครพระพุทธรูปไง
แล้วถามว่าใครอนุญาตผมอนุญาตตัวผมเอง

เกิดขึ้นจริงค่ะกล้องวงจรปิดภายในสาราวัด
วัดหลวงราชาวาสนะคะสามารถจับภาพได้
คุณผู้ชมดูนะคะเสื้อขาวกางเกงยีนนี่แหละค่ะ

นี่คือกองผ้าป่าที่ชาวบ้านเนี่ยเขาร่วมบริจาคมานะคะ
ไปทุบตู้บริจาคแล้วก็ขโมยเงินจากพุ่มไม้เสียบกองผ้าป่า

แล้วจะบอกว่าอ้าวแล้วทำไมตอนนั้นไม่มีใครสังเกตเห็นเหรอ
คือตอนนั้นมีงานบวชอยู่ทุกคนก็ไปง่วนอยู่กับงานบวช
ก็เลยไม่มีใครสังเกตเห็นเนี่ยนะคะ
ทีนี้เราได้ข้อมูลจากพระครูอาธรณ์จริยวัฒน์ซึ่งเป็นพระตำรวจนะคะ
ให้ข้อมูลกับตำรวจสพเมืองอุทัยธานี
สุดท้ายตำรวจตามไปสืบทราบมานะคะ
ว่าหัวขโมยรายนี้เนี่ยก็คือนายน้อยทัพทิมอายุสี่สิบสามปีนะ
จากนั้นตำรวจก็ไปติดตามจับกลุ่มตัวมา
ตอนที่ตำรวจไปถึงนั้นนายน้อยเดินอยู่ที่บริเวณถนนหน้าบ้านตัวเอง
พอนายน้อยเห็นตำรวจทำไงก็พยายามจะขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนี
แต่สุดท้ายตำรวจค่ะไปรวบตัวมาสอบปากคำได้
นี่ค่ะเงินสดของกลางนะคะทั้งสิ้นสี่ร้อยยี่สิบบาท
นายน้อยค่ะถูกจับกลุ่มตัวไปให้กรรมการวัดเนี่ยชี้ตัว
สุดท้ายนายน้อยยอมรับสารภาพบอกว่าผมเนี่ยคือคนที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดจริง
ขโมยเงินวัดจริงจำนวนเงินสี่ร้อยยี่สิบบาท
คุณอยากรู้ไหมว่าสาเหตุเอาไปทำอะไร

สาเหตุที่ลงมือก่อเหตุเพราะเกิดจากอาการมึนเมา
ดื่มเบียร์ก่อนแล้วไปก่อเหตุทำให้ต้องไปลักเงินในตู้บริจาค
แล้วก็ดึงเงินจากพุ่มไม้ที่เสียบกองผ้าป่า
เพื่อจะเอาเงินไปซื้อเบียร์มาดื่มกินต่อ

นายน้อยคนนี้อ้างบอกว่าคุณตำรวจแต่ใช่ว่าผมเนี่ยทำโดยภารการนะ
เพราะว่าก่อนที่จะขโมยนะผมขออนุญาตพระพุทธรูปที่อยู่เบื้องหน้าผมแล้ว
ยกมือไหว้แล้วขอเงินแล้วพระพุทธรูปยังพนักพยักหน้าฮึ
พระพุทธรูปยังพยักหน้าอนุญาตให้หยิบเงินบริจาคออกมาค่ะ
นายน้อยพูดไปได้ที่เป็นเออเองนะคะ
จากการตรวจสอบประวัติของนายน้อยค่ะอ้าวนี่ไง
เคยถูกจำคุกมาแล้วในข้อหายาเสพติดแล้วก็คดีรักทรัพย์ลักษณะนี้มาแล้วนะคะ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาคือลักทรัพย์แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
น้อยมั่วเองเออเองทั้งนั้นพระพุทธรูปพยักหน้าอนุญาตให้หยิบเงิน นั่นสิ